ถึงโรงพยาบาลหน่อยโรงพยาบาลพระรามสอง

เกิดจากกรณีที่นางสาวช่อลัดดา

แต่โรงพยาบาลบอกว่าประเมินแล้วไม่ใช่กรณีฉุกเฉิน

ก็นั่งแท็กซี่ต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

มาช่วยเหลือทางครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
ครอบครัวของนางสาวช่อลัดดา

ทางโรงพยาบาลพระรามสองหลายเรื่อง

เรื่องของอาคารที่ดัดแปลงอะไรแบบนี้ค่ะ

บอกว่าจะสู้คดีแล้วก็จะเอาผิด

เพราะว่าหลังจากติดตามข่าวทั้งทางทีวี

มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลพระราม๒
ที่ไม่ถูกต้องอยู่หลายเรื่องนะคะ

ดูแลเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็คือ

ปฏิเสธการรักษานางสาวช่อลัดดาธารวรรณ
ที่ถูกสามีใช้น้ำกรดราด

ขณะที่ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ย
ทนายความบอกว่าจากการติดตามข่าว

ให้ข่าวที่ไม่ถูกต้องบิดเบือน
ทำให้โรงพยาบาลพระรามสอง

ถ้าพบว่ามีการนำเสนอข่าวที่บิดเบือน

จะดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ในสื่อที่ออกมาเนี่ยครับบอกว่า
อยู่ว่าเป็นอย่างนี้เหมือนสื่อเนี่ยฟังความ

มันถูกต้องทุกอย่างเนี้ยเราเห็นว่า

โรงพยาบาลไม่ชี้แจงหรือไม่นำเอกสารมาแสดงเนี่ย

หรือพนักงานสอบสวนแต่ถ้าอย่างพี่

อันนี้มันก็จะมีเหตุผลในทางกฎหมายของมัน

นักข่าวถามนักข่าวไปลงประเด็นอะไรและข้อเท็จจริงประเด็นน่าจะยกตัวอย่าง
ได้บ้างไงฮะเพราะว่าทางทางโรง

อย่างท่านจะถามผมประเด็นไหนแล้วครับว่าใช่ไม่ใช่ยังไง
วันนั้นมีแพทย์อยู่ไหมครับ วันนั้นมีคุณหมออยู่ไหมครับ อะไรนะครับ
ยืนยันว่ามีอยู่แน่นอนครับอันนี้เราชี้แจงที่กระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว

แต่แท็กซี่บอกว่าคนขับหนักมากไอ้ไอ้คนไข้หนักมากแต่คุณหมอบอกไม่หนัก ก็ก็ก็

คุณถามคุณถามเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณหมอคนไหนบอกแล้วคุณถามคุณหมอ
ผมบอกว่ามีคุณหมอแน่นอนแล้วผมชี้แจงไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว
และหมอก็ไปอยู่ก็ไปชี้แจงที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ออกข่าวไปผิดเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะหาทาง ดูว่า
ผมไม่ได้ว่าจะหาช่องทางผิดหรือถูกจะไปหาว่าสื่อไหน
โรงพยาบาลบอกว่าข้อมูลเนี่ยบางทีมันไม่ถูกต้อง
ไม่ตรงความเป็นจริงกับที่เราที่เสนอสาธารณสุข

อันนี้โอเคการสื่อสารตอนออกข่าวเนี่ย

ลงมาเพื่อให้ทราบนะครับว่าเราเนี่ย

ก็เป็นประเด็นที่โรงพยาบาลพระรามสองต้องตอบคำถามหลายเรื่องไง
ประเมินอาการว่าฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินเนี่ย
ประเมินทำไมปฏิเสธการรักษา
แต่สื่อมวลชนก็ได้เสนอข่าวตามที่มีการแถลงไปตลอดอยู่แล้วนี่
ใช่ไหม ทั้งวันแรกที่เจอกับญาติย่า ใช่
วันที่สองที่ผอโรงพยาบาลกับนายแพทย์พีระศัลยแพทย์ทั่วไปที่ได้แถลงมีเอกสารออกมาด้วยใช่ไหม ทนายความก็เลยบอกว่า
ประเด็นในเรื่องของนางสาวช่อลัดดาเนี่ย
ก็รอการชนะสูตรพลิกศพของนางสาวช่อลดาก่อน
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตอะไรเป็นยังไงจากสถาบันนิติเวชวิทยา
จะได้รู้ว่าอาการมันขนาดไหนยังไง
เพราะว่ามีประเด็นเรื่องของมีเลือดในปอดใช่ไหมคะ
การขาดน้ำของผู้บาดเจ็บที่ไปถึงโรงพยาบาลพระรามสองตอนแรกเนี่ย
ก็สื่อเขาเลยถามไงว่าเอ๊ะตกลงวันนี้ที่เชิญสื่อมา
นี่ก็คือเพื่อจะบอกว่าจากนี้ไปถ้าใครเสนอข่าวแล้ว
ไม่ไม่ตรง
หรือว่าเห็นว่าไม่ตรงไม่ใช่

ก็ไม่ได้มีการยกตัวอย่างอะไรให้เห็นออกมา

แล้วก็ประเด็นเพิ่มเติมที่คุณอัจฉริยะเขาตรวจสอบเพิ่ม
เรื่องของการต่อเติมอาคารชั้นหกของโรงพยาบาล

ส่งเรื่องไปกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว
ก็ทนายความเขาไม่ให้ผู้มนุยการโรงพยาบาลพูดอะไรเลยนะคะ เนี่ย ครับ

นักข่าวก็พยายามจะถามให้ผู้มนุยการได้พูดบ้าง

ไม่ให้ผู้มนุยการโรงพยาบาลพูดเลยวันนี้
ก็นายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมอาชญากรรมนะครับ
วันนี้ บอกว่าจะนำข้อมูลเรื่องการติดสินบนเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในการให้กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บมาส่งให้กับโรงพยาบาลพระรามสอง
โดยจะให้เงินสินบนเป็นรายกรณีแล้วก็มีโบนัสให้อีกด้วย
วันนี้บอกว่าจะเอาข้อมูลเรื่องนี้ไปดำเนินการ
กู้ภัยก็มีหลักฐานที่เป็นหนังสือจดหมาย นะที่เขาทำหนังสือถึงกู้ภัย
ว่าถ้ากู้ภัยเอามาส่งนะครับก็จะมีโบนัสอะไรเงี้ย
เป็นเอกสารของทางโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
กู้ภัยนี่คือกู้ภัยเจ้าไหนมูลนิธิไหนบ้างคะ ก็

ก็คือเขาส่งให้ทุกมูลนิธิของกู้ภัยเลย ใช่ในย่านใน

อันนี้เป็นเรื่องที่เพิ่มอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะ
ที่นายอาจริยะบอกว่าเขาจะต้องตรวจสอบโรงพยาบาลพระรามสองนะครับ
ส่วนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนก็จะไปให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการ
รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งฝั่งโรงพยาบาลพระรามสองก็จะส่งตัวแทนไปให้ข้อมูลเช่นกันนะครับ
แล้วยี่สิบพฤศจิกายนนายอาชิริยะบอกว่า
จะไปร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากอทม.
ให้ตรวจสอบและกำกับดูแลเรื่องการตรวจสอบอาคารของโรงพยาบาลพระรามสอง
เครือข่ายยืนยันว่ามีหลักฐานเป็นรายชื่อของผู้ที่ถูกโรงพยาบาลนำไปใช้เบิกเงิน
ที่ไม่เคยไปรักษากับเอกสารที่โรงพยาบาลติดสินบนให้กับกู้ภัยในย่านพระรามสอง
เสนอเงินสินบนในการส่งตัวผู้ป่วย
อันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เป็นคนให้ข้อมูลขีดเส้นใต้ไว้สองเส้น